นี่มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม เด็กสามคนค่ะ
เล่นแผลงหนึ่งในสามคนได้รับบาดเจ็บแต่ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ

ขึ้นไปบนรถไฟแล้วเดี๋ยวท้ายขบวนต้องจับตาดูดี

กระโดดลงมาจากรถไฟ

นี่วงกลมสีแดงเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะไหลถลายไปกับพื้นแบบนี้นะคะ
ได้รับบาดเจ็บนะคะ มีคนเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ค่ะ
เป็นกล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกภาพขณะที่รถไฟขบวนหนึ่งนะคะ
คือรถไฟขบวนนี้วิ่งมาจากสุไงโกลก
มุ่งหน้านครศรีธรรมราชแต่คุณเห็นไหมคะ
รถไฟก็แล่นไปได้ความเร็วสักระดับหนึ่ง
ปรากฏว่าน้องคนนี้อายุสักประมาณสิบขวบ
กระโดดลงมาจากรถไฟเกิดอะไรขึ้น
เขาคิดยังไงถึงกระโดดลงมาจากรถไฟในขณะที่ขบวนรถไฟแล่นอยู่นะฮะ
ผู้ใช้คลิปนี้โพสต์คลิปนี้พร้อมกับข้อความระบุว่า
อย่าหาทำอันตรายมากกระโดดลงรถไฟ
เบื้องต้นแผลถลอกนิดหน่อย
สถานีท่าช้างท่าช้างก็คือที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ทีนี้เราก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามจากเจ้าของโพสต์
ผู้โพสต์ให้ข้อมูลบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
สักประมาณเกือบหกโมงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมา
ขณะที่รถไฟจอดอยู่ที่สถานีบ้านท่าช้าง
อำเภอพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราช

มีเด็กสามคนอายุสักประมาณสิบขวบ

พอรถวิ่งไปได้ออกจากสถานีสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
เมตรแรกคือความเร็วยังไม่เยอะมาก
ปรากฏว่าเด็กสองคนกระโดดออกจากรถไฟไปก่อนแล้วนะคะ
ส่วนอีกคนเนี่ยก็ไม่กล้าโดด
จนกระทั่งความเร็วของรถไฟมันเพิ่มขึ้นเรื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อย
เด็กคนที่ตกลงมาในวงกลมสีแดงตัดสินใจกระโดดลงมาเลยนะคะ
จนกระทั่งล้มกลิ้งหลายตลบ

แฟนสาวของพ่อหนุ่มคนนี้
ก็เลยรีบลงมาจากรถไฟไปดูอาการเด็กคนนี้
พบว่ามีรอยถลอกเล็กน้อยพูดคุยได้ปกติ
คือนี่เราเห็นภายนอกนะว่าถลอกเล็กน้อย
ส่วนอวัยวะภายในไม่ทราบต้องให้คุณหมอตรวจนะคะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไป
แน่นอนนะคะว่าชาวเน็ตส่วนใหญ่เลยแหละ
ตำหนิถึงพฤติกรรมของเด็กกลุ่มนี้บอกว่า
เป็นเรื่องที่อันตรายมาก
จะทำอะไรควรที่จะข่มใจเอาไว้

ถ้าเกิดว่าคุณเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต
ใครล่ะที่เสียใจที่สุดก็คือพ่อแม่ของคุณนั่นแหละนะคะ
และที่สำคัญพ่อแม่ผู้ปกครองก็ควรที่จะ
ดูแลบุตรหลานของท่านให้มากกว่านี้ด้วยนะคะ
ส่วนชาวเน็ตบางส่วนก็ไม่วายและไม่ว่างเว้นค่ะ
ที่จะถามหาตัวเลขนะคะ

คุณผู้ชมถ้าถามหาแบบนี้เราก็ต้องตอบแล้วนะคะ

แต่เหนือสิ่งอื่นใดน้องก็อย่าไปเล่นพิเรนกันแบบนี้นะ
ค่ะก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลย

จนถึงขั้นชีวิตนี้คุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านทำไงล่ะ